หลังจากมีผู้ประกอบการเขามีการไปเทคอนกรีต
ริมคลองทำให้มันเสียเรื่องของธรรมชาติไป
ล่าสุดก็ธรรมชาติกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้วนะครับ
นี่เห็นไหมล่ะมันก็มันควรจะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ

เป็นบรรยากาศที่บริเวณต้นน้ำครองดีตำบลกำโลนะ
อำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
สุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คึกคักเลยนะครับ
นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยเดินทางไปสัมผัสธรรมชาติลงเล่นน้ำนะฮะ

เพราะว่าธรรมชาติของลำน้ำมันกลับมาสวยเหมือนเดิมแล้ว
หลังผู้ประกอบการ สิบสอง รายได้ว่าจ้างผู้รับเหมาเร่งรื้อถอนคอนกรีตที่ลุกล้ำลำน้ำ
เจ้าของร้านกาแฟก็ยอมรับนะฮะว่าการเทพื้นคอนกรีตลุกล้ำลำน้ำนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
แต่เนื่องจากว่าหลายปีที่ผ่านมาผู้ประกอบการหลายราย

มีคนทำแล้วลูกค้าไปนั่งเขาก็ทำบ้างอะไรแบบนี้นะฮะ
ถูกต้องกลายเป็นทำตามกันไป
ตัดสินใจทำบ้างเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคม
แต่หลังจากนี้ผู้ประกอบการทั้งหมดในพื้นที่จะร่วมมือกันกับภาครัฐและก็สื่อมวลชน

นะสร้างความเข้าใจที่มันดีแล้วก็กำหนดมาตรการ
ในการพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกันไม่ทำลายธรรมชาติอีกต่อไปนะครับ
ด้านนายวิรยุทธ์ขนุนนินนายอำเภอช้างกลางพร้อมคณะก็ไปตรวจสอบ
ไปตรวจสอบลงพื้นที่ไปเขตอุทยานแห่งชาติเขาหลวงน้ำตกท่าแพร
พบว่าร้านอาหารพากันเก็บเก้าอี้หมดแล้ว
เก็บเต็นต์เก็บโต๊ะเข้าไปจนเกลี้ยง
ทำให้ความสวยงามมันกลับมาฟื้นคืนเหมือนเดิมแบบนี้เลย ค่ะ